คือเมื่อวานคุณผู้ชมเขาโชว์ชุดประจำชาติกันค่ะ
ซึ่งก็จะเป็นไฮไลท์ที่แฟนนางงามต้องจับตามอง

อันนี้ก็เคยได้รับรางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยมใช่ไหมล่ะ

ชุดธรรมดาแต่ลีลาเด็ดนี่เลยนะครับ

ลูกฉันเป็นคนดีน้องเตรซี่
แต่อันนี้เป็นอินเดียนะคะ อันนี้แบกมาหนักเลย ห้าสิบ กิโล

อันนี้ แฮชแท็กลูกฉันเป็นคนดีน้องเทรซี่
มิสเจแปนค่ะอดีตแชมป์เก่าชุดประจำชาติปีที่แล้วของงัดไม้

ใช่ค่ะไปต่อกันที่ประเทศเล่นใหญ่เล่นโตอย่างกัวเตมาลากันบ้างค่ะ
ขนชุดสุดอลังการข้ามน้ำข้ามทะเลมาสู้ศึกครั้งนี้แบบไม่ยอมใครเลย

จริงๆเข้ามาเป็นเซตนะหลายประเทศเอาว่า เอล ซัลวาดอร์ปานามา ใช่ ค่อยเอามาประกอบ ต่อกันหน่อย
ส่วนเพื่อนบ้านใกล้เคียงอย่างของเรานะคะประเทศลาว ค่ะอู้อลังการ สวยงามค่ะนี่อันนี้ก็สวยคุณผู้ชม
ทำเอาว้าวไปทั้งฮอเลยส่งประกวดด้วยชุดกินนารีทองคำ
นับไปนับมามีผู้เข้าประกวดกี่คน
รำได้อเมซิ่งมากเวอร์นะฮะ
ไปต่อกันที่ประเทศตัวแม่อย่างเวเนซูเอล่า
เธอมาในชุดเทพธิดาผู้พิทักษ์ธรรมชาติ

นี่สวยระยิบระยับตาแตกคริสตัลนับพันชนิด

โอ้แล้วพันขาพันแขน

ปิดท้ายกันกับเจ้าภาพไทยแลนด์ค่ะ
ก่อนหน้านี้ด้วยความดราม่าต่างนะคะ
ก็ทางดีไซเนอร์นำไปแก้ไข
จนออกมาปังกว่าเดิมสวยขึ้นแล้วนะคะ

ตัวแทนของเราเดินพรีเซนต์ได้อย่างมั่นอกมั่นใจ

โพสต์ท่าดูสิคุณสู้สุดใจนะฮะ
ถ้าซูมไปใกล้นะคุณจะเห็นดีเทลชุดที่ละเอียดงดงาม
เพราะว่ามีคริสตันของชัวร์ล็อกกี้เนี่ยเยอะมากนะคะ
เรียกเสียงเชียร์ได้สนั่นฮอเลยทีเดียวค่ะ
เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อในผลการตัดสินนะ
พันสิบแปด ยังไงก็ต้องเชียร์ไทยแลนด์ของเรา
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับสาว งามจากทุกประเทศเลยล่ะค่ะ ใช่ค่ะ